คุณผู้ชมครับมาดูสถานการณ์โควิดสิบเก้าตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ
ผู้ติดเชื้อต้องบอกว่าเบาลงแต่ยังไม่ดีขึ้น
คือต่ำ สามพัน แต่อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสิบสาม ราย
มีผู้เสียชีวิตอีกสามสิบศพ
ในกรุงเทพมหานครนะครับมีคลัสเตอร์เพิ่มอีกสองรวมแล้วตอนนี้
ส่วนเพชรชบุรีโอ้โห
เป็นแรงงานชาวไทย แปดร้อยเก้าสิบหก คน และเป็นแรงงานต่างชาติ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด คน
มีห้าสัญชาตินะครับมีเมียนมากัมพูชาอินเดียลาวและจีน

อินเดียกับจีนนี่เป็นยังไงฮะเป็นแรงงานมีฝีมือ
ขณะที่การค้นหาเชิงรุกสามารถตรวจได้วันละ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน ราย
และยังมีการเร่งฉีดวัคซีนให้กับชาวบ้านที่อาศัยอยู่ระแวกโรงงานและชาวบ้านกลุ่มเสี่ยง
เพื่อความมั่นใจให้กับชาวบ้านด้วย
อันนั้นเป็นภาพรวมแล้วก็เป็นที่เพชรชบุรี
ปุ้ยที่นนทบุรีเป็นยังไงบ้าง
นนทบุรีนี่วันนี้ให้เครดิตได้ขึ้นหน้าหนึ่งนะพี่
พังงะแคมป์นนเจอห้าร้อยสิบห้ารายค่ะ
เขามีการตรวจเชิงลุกสำหรับคลัสเตอร์แคมป์คนงาน
ก่อสร้างบริษัทซิโนไทยถนนพิบูลสงครามอำเภอเมือง
นทบุรีปรากฏว่าตรวจทั้งหมด เก้าร้อยห้าสิบหก คน
ติดเชื้อโควิดมากถึงห้าร้อยสิบห้าราย
เกินกว่าครึ่งถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
ของคนทั้งหมดนะฮะที่ได้รับการตรวจนะคะ
ในจำนวนนี้เป็นคนไทย สี่สิบสาม ราย
ชาวเมียนมาสองร้อยหกสิบห้าราย
กัมพูชาสองร้อยกับเจ็ดราย
แล้วส่วนใหญ่น่ากลัวตรงนี้ค่ะไม่มีอากาศ

ห้ามคนในออกห้ามคนนอกเข้านะคะ
อกจากนี้ยังนำรถพยาบาลหนึ่งคัน

นำมารับผู้ป่วยที่มีอาการเล็กน้อยออกไป
รักษาที่โรงพยาบาลสนามประจำจังหวัดนนทบุรีด้วยนี่ค่ะ นะคะ ครับ
ส่วนฉะเชิงเซาครับนายไมตรีไตรจิลานันท์นะครับ
ท่านผู้ว่าฉะเชิงเซาได้สั่งปิดสถานที่เสี่ยง
คลัสเตอร์โรงเชือดไก่ตำบลเขาหินซ้อน
อำเภอพนมสารคามสิบสี่วันทั้งห้าโกดังด้วย
แล้วก็ตลาดนัดรวมทั้งสงวนทองรีสอร์ทด้วย
ก็เร่งนำคนงานห้ามร้อยคนไปตรวจหาเชื้อ
แล้วกลุ่มคนที่พักในพื้นที่ข้างเคียงด้วย
ส่วนใหญ่ก็เป็นแรงงานต่างด้าวครับโดยวันแรกพบผู้ติดเชื้อไปแล้ว
แปดสิบเจ็ด รายครับนะฮะซึ่งเมื่อวานนี้พบอีก สิบเจ็ด ราย
รวมเป็นหนึ่งร้อยห้ารายแล้วก็นำไปรักษาที่โรงพยาบาลสนาม
ขณะที่ชาวบ้านโดยรอบโรงงานต่างก็เครียด
เพราะว่ากลัวจะติดจากคลัสเตอร์โรงเชือดไก่นะครับ
อย่างคุณน้ำอ้อยบ้านอยู่หน้าโรงงานเลย
เนี่ยบอกกับทีมข่าวว่าโอ้โหอยู่กันสามคน
พ่อแม่ลูกตอนนี้กังวลเหลือเกินไม่อยากออกจากบ้านเลยครับ
ร้านค้าในชุมชนก็ปิดหมดต้องออกไปซื้อข้างนอก
ชุมชนที่อยู่ห่างไกลก็หลายกิโลเอาไปตุนเอาไว้ก่อนครับ
นะฮะขณะที่คนในชุมชนอีกคนนึงชื่อว่าสมพงศ์ก็บอกว่า
โอ้โหขี่รถจักรยานไปซื้อของนอกชุมชนไกลเหมือนกัน
ถ้าร้านไหนรู้ว่าบ้านเขาติดกับโรงเชือดไก่
ก็เหมือนจะรังเกียจไม่อยากจะขายให้อะไรแบบนี้นะครับ
ขณะที่พระประหลัดอาธรณ์ปัญญาธธีโปเจ้าอาวาสวัดท่าไม้แดง
พระสมุกอเนกนันทิโยเจ้าอาวาสวัดดอนท่านาม
พร้อมกับยอดมนุษย์ต่างเนี่ยนะฮะนี่
ก็มีการนำข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มไปแจกให้กับประชาชน
เพราะว่าถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงจากคลัสเตอร์โรงเชือดไก่นะครับ

ถ้ารู้ว่าคนที่มาจากกลุ่มนี้เขาจะไม่ขายอาหารให้นั่นเอง
พระก็เลยต้องเอายอดมนุษย์คนนี้ไปช่วยแจกข้าวของให้กับชาวบ้านในพื้นที่ครับ